ยังอยู่กันที่เรื่องของเด็กนักเรียนกับคุณครูค่ะ
เด็กปสี่ผู้ชายคนนึงคือไม่ได้ส่งการบ้าน
และคุณครูเนี่ยนะทั้งตีทั้งบิดหูทั้งเอาหนังสือคว่าง
จนเด็กกลัวค่ะเด็กไม่ไปโรงเรียนเลยห้าวัน
พอมาตามถึงที่บ้านเลยนะคุณผู้ชม
เด็กก็ยังไม่ไปโรงเรียนบอกป้ากับบอกยาย

คือพอก็มาขอโทษคุณยายด้วยนะ
แต่คุณยายก็บอกคือเด็กมีปมเหมือนกัน

คือสิ่งที่เราต้องดูแลเด็กอย่างใกล้ชิด
ที่บ้านก็พยายามดูแลแล้วแต่อยากให้ครูดูแลและเข้าใจเด็กด้วย

เด็กคนนี้ค่ะอายุสิบขวบเรียนอยู่ชั้นป๔
ที่โรงเรียนบ้านกาเกาะที่อำเภอเมืองสุรินทร์
คือโดนคุณครูเนี่ยคุณเป็นคุณครูสอนภาษาไทยผู้หญิงเนี่ยนะคะ
ทำโทษเพราะว่าตัวเด็กปสี่ไม่ได้เอาการบ้านมาส่ง
ครูก็ตีแล้วก็มีคว่างหนังสือใส่
โดนครูบิดหูบ้างตีที่หลังบ้าง
ทีนี้พอคุณครูทำโทษแบบนี้
เด็กเขาก็กลัวค่ะแล้วก็ไม่กล้าไปโรงเรียน
ตอนที่ไปที่บ้านเนี่ยนะเด็กก็ยังซึมอยู่เลย

ใช่ค่ะคุณยายกับคุณป้าก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะย้ายหลานฉันไปเรียนที่อื่นแทน

โดนครูลงโทษแบบนี้บ่อยไปคว่างหนังสือใส่ด้วยบ่อยมากนะฮะ
แต่ทีนี้ยายกับป้าก็อยากรู้ไงว่าทำไมต้องทำโทษหลานฉันขนาดนั้น
ก็เลยเดินทางไปไปสอบถามสาเหตุการทำโทษจากคุณครู
คุณครูบอกว่าอ้าวป้ายายก็หลานป้ายายดื้อ
แล้วก็ไม่ยอมทำการบ้านมาส่งครูก็ต้องทำโทษสิ
เขาบอกแต่ว่าไม่อยากไป
แต่ได้ยินมาว่าคือหลานบอกว่าครูน่ะกระซิบบอกกับเพื่อนน่ะ

แต่ว่าเหมือนกับว่าให้เพื่อนไปนั่งติดกับคุณครู

ทีนี้เขาก็เขาก็เหมือนกับว่าเขาเป็นตัวประหลาดไงเด็ก
เด็กห้องอื่นมาดูไงแล้วเขาก็กลัวไง
เหมือนกับว่าเขาอายเพื่อนเขาก็ไม่อยากไปโรงเรียน ทีนี้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทางผอ.ก็คือผอ.สิริวิมลทองเชิดผอ.โรงเรียนบ้าน
กาเกาะเนี่ยนะคะมาหาถึงที่บ้านเลยแล้วก็บอกกับป้าบอกกับยายบอกกับเด็กนักเรียนคือก็ขอโทษแหละ
ที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น แล้วก็อยากให้เด็กป สี่ เนี่ยนะ ไปโรงเรียนไปคุยกันที่โรงเรียนไหมเดี๋ยวผอพาไปไม่ต้องกลัวนะ ใช่คือห้าวันแล้วเด็กไม่ยอมไปโรงเรียนเนี่ย
เป็นห่วงนะว่าในอนาคตเด็กจะเป็นยังไง
ค่ะเพราะว่าคุณป้าก็คุยกับพอเหมือนกันไง

การแก้ไขปัญหานี้แต่ทางคุณป้าเองก็ไม่มั่นใจ
ก็เลยเหมือนกับมาบอกสื่อแจ้งให้สื่อเป็นกระบอกเสียงอีกทางนึง
แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบด้วย
ตรวจสอบครูผู้หญิงภาษาไทยคนนี้หน่อย

ผอโรงเรียนบ้านกาเกาะบอกนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวเรียกครูคนนั้นมาคุยแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวจะเดินทางไปพูดคุยกับญาติของเด็กอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่ผอมาคนเดียวแล้ว
เดี๋ยวจะชวนคุณครูภาษาไทยคนนั้นมาด้วย
ครูกับเด็กจะได้เจอกันจะได้เจอญาติด้วย

คือเรื่องแบบนี้มันก็ต้องสองฝ่าย
เด็กเองคุณครูให้การบ้านมาเด็กก็ทำการบ้านส่ง
แล้วถ้าเกิดว่าเด็กทำส่งแต่ว่าครูยังทำโทษ
อันนี้มันกลายเป็นปัญหาของครูแล้ว

คือเรื่องนี้กลัวว่าเด็กจะกลัวโรงเรียน

แล้วก็เป็นปมทำให้เขาไม่อยากจะไปโรงเรียนต่อ
แต่ว่าเรื่องของการทำโทษเนี่ยมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเหมือนกัน
เดี๋ยวนี้ก็ไม่นิยมแล้วที่จะต้องลงโทษหนัก
ยิ่งถ้าครูปลาข้าวของแบบนี้ก็ถือว่าอาจจะไม่สมควร